ดูเรื่องนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ค้า
แล้วเธอก็จับได้ว่าสามีที่อยู่กินกันมายี่สิบปีเนี่ยดูท่าทางลักษณะพฤติกรรมเนี่ย
ดูเปลี่ยนไป นะสุดท้ายเนี่ยจับได้ว่าไปมีคนอื่นนะ
เธอสวมวิญญาณนักสืบเองนะครับแล้วตามไปเจอแบบคาหนังคาเขานะฮะทุกผู้ชมครับ
ถ้าถ้าน้องบอกอู้ปีจะปิดน้องน้องน้องต้องคุยกับปี นี่นะคะ โอ้โห
บอกว่าลูกไปประชุมค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าสามีของฉันเนี่ยค่ะ
จะมากกผู้หญิง สุดยอดมาก ไม่มา นี่แหละฮะ
เขาบอกเขามาเจอพอดีนะครับฝ่ายชายก็พยายามบอกให้ภรรยาเนี่ยออกไปคุยข้างนอกนะฮะ
ก็ภรรยาก็พยายามถ่ายคลิปเป็นหลักฐานจนแย่งโทรศัพท์กันนะฮะ
คือฝ่ายฝ่ายภรรยาที่เขาบอกว่าเขาเป็นเมียหลวงเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเขาบาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนแย่งมือถือกันเนี่ย วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับฝ่ายหญิงสาวที่เป็นเจ้าของคลิปนะ
ฝ่ายที่บอกว่าเป็นเมียหลวงใช่ไหมคะ อ่าเธอบอกเธอเนี่ยตามไปเจอสามีที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เธอจับพิรุษแล้วแกะรอยสามีได้เพราะว่าสามีเนี่ย
คือเธอบอกพาผู้หญิงคนนึงไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อกลางดึกนะ
แล้วแอปพลิเคชันในร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันแจ้งเตือนเรื่องวันเวลาสถานที่สาขาอะไรอย่างเงี้ย
เธอก็ตรวจสอบจนเจอว่าอ๋ออยู่ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่อ่า
มันตรงกับช่วงที่สามีเนี่ยอ้างว่าจะต้องไปงานที่ต่างจังหวัดพอดี
อืม เดี๋ยวนะนี่คือเธอดูจากกล้องวงจรปิดเหรอคะ? อ่าเธอไม่ได้อยู่เชียงใหม่
เธอไม่รู้เธอไปอาจจะไปขอมาหรืออะไรมาหรือยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าเธอบอกว่าเธอรู้พิกัดสามีจากแอปพลิเคชันร้านสะดวกซื้อ
ที่มันมีการแจ้งเตือนมันอาจจะลิงก์ข้อมูลกันระหว่าง อืม
การใช้แอปอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่าค่ะเธอไปขอดูกล้องวงจรปิดของที่ร้าน
นี่ไงเห็นไหมแล้วปรากฏว่า เห็นจริงนะเห็นจริง
เห็นสามีเนี่ยอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงไปซื้อของด้วยกัน ค่ะ
พี่มีผู้หญิงอื่น อธิบายมาสิ ไม่ใช่มาฟัง
ถ้าคุณไม่ใช่พี่อธิบายมาหยุด ถ่ายคลิปถ่ายเลยลูก
ไม่เอาครับ ทุกคนรู้แล้วแม่ไม่กลัว จะฆ่าแม่ตรงนี้แม่ไม่เป็นไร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
บอกว่าสามีเธอทำงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับแต่งงานอยู่กินกันมายี่สิบกว่าปี
จดทะเบียนสมรสถูกต้องมีลูกสาวหนึ่งคน
จนปีหกสามเนี่ยนะเธอสังเกตได้ว่าสามีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
ตั้งแต่หกสามถึงหกสี่เลยนะครับไม่ค่อยกลับบ้าน
บอกว่ามีงานต่างจังหวัดนะต้องไปต่างจังหวัดบ่อย
ไปทีนึงก็สัปดาห์สองสัปดาห์อันนี้เธออ้างนะ
เราก็ไม่รู้นะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งเขาด้วย

แล้วเธอบอกว่าสามีเธอเนี่ยพักหลังไม่สนใจลูกไม่สนใจภรรยาแล้ว

เธอบอกว่าตอนนี้ไม่ได้รักแล้ว
ตั้งแต่วันที่ตามไปเจอว่าอยู่กับผู้หญิงคนอื่นยังถามอยู่ว่าทำแบบนี้ทำไม
เดี๋ยวลองฟังเธอดูกันแล้วกันนะฮะ
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินช่วยเปิดทางให้หน่อยนะ

นาทีนั้นคือแบบรถเขาจอดอยู่ก็คุยกับลูก

เหรอ คุณคุณมาพูดอย่างเงี้ย คุณแม่ก็เลยแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณแม่ก็มีภาพมีหลักฐานได้ได้จากโทรศัพท์เขาเยอะ

นี่เป็นข้อมูลฝั่งหนึ่งจากฝั่งนี้นะครับ
เดี๋ยวยังไงต้องรอฟังอีกฝั่งหนึ่งเขาด้วยนะครับ

ใช้สิทธิ์ทางด้านของทางกฎหมาย

เรื่องของสามีภรรยาอะไรประมาณอย่างนี้

มีโอกาสชี้แจงด้วยเหมือนกันนะคะ